วันนี้คุณเบิร์ตแฟนนุ่มของคุณแตงโม
ก็แน่นอนแล้วครับว่ามาช่วยเหลือ
มาที่งานของแฟนสาวทุกวัน ทุกวันค่ะ
วันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็
เหมือนกับที่เราเห็น แต่งตัวแบบเรียบง่าย ถือรูปมาด้วย
วันนี้ใส่สีขาวนะครับปกติสองวันแรกเนี่ยคุณเบิร์ตใส่สีชมพู
นี่เป็นกรอบรูปที่แฟนคลับเขานำมามอบให้ เดี๋ยวดูนะฮะ ค่ะ
ว่าเป็นรูปอะไรยังไง คุณเบิร์ต นำไปวางที่โต๊ะวางดอกไม้
ก่อนจะเข้าไปในงาน วางไปแล้วนะฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรูปนี้
เป็นรูปคู่ นี่ครับ แฟนคลับเนี่ย ทำมาแล้วก็นำมามอบให้คุณเบิร์ต
ค่ะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับคุณแตงโมแฟนสาวนี่นะฮะ
ลักษณะเหมือนกับนี่อันนี้เป็นภาพวาดคุณแตงโมขี่หลังคุณเบิร์ต
ค่ะแล้วก็มีน้องแมวของคุณตังโมอะสามตัว สี่ตัวค่ะ สี่ตัว สี่ตัว
นี่นะฮะ คือแมวสี่ตัวเนี่ยทีแรกคุณเบิร์ตรับไปเลี้ยงหนึ่งตัว
แล้วก็คุณแอนนานำไปเลี้ยงสามตัว ตอนนี้รู้สึกคุณเบิร์ตคุณแอนนาบอก ค่ะ
จากคุณเบิร์ตเอาไปเลี้ยงหมดแล้ว แล้วก็มีหัวใจอยู่ด้วยนะครับ
อีกภาพหนึ่งนะครับจะเป็นภาพถ่ายอันนี้เป็นภาพวาด นี่แฟนคลับทำมาให้นะฮะ ค่ะ
อีกภาพหนึ่งเป็นภาพถ่าย บอกว่า ถึงเบิร์ตฝากแทนใจ เอฟ ซี แตงโม นี่นะฮะ
ส่วนภาพวาดเหมือนกันนะคะอะไรนะอันนี้เป็นภาพวาดเหมือนกัน
ภาพวาดเหมือนกันใช่ไหมภาพวาดทั้งคู่ภาพวาดภาพวาดของอ่า
แต่ข้างล่างน่าจะวาดจากภาพถ่ายอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นภาพที่นี่ฮะ
มีแมวด้วย ส่วนพี่ต่อยดายศนะครับพี่ชายของคุณแตงโมนะครับ
วันนี้ก็เดินทางมาที่งานเหมือนกับทุกวันนะฮะนี่พี่ต่อยนะครับ
พี่ต่อยบอกว่ายังไงก็สู้ สู้เพื่อน้องสาว ค่ะ
คดีความต่างของน้องสาวเนี่ยเดี๋ยวเดินหน้าอย่างเต็มที่
เมื่อวานนี้คุณแม่ก็บอกอย่างที่ท่านได้ฟังกันนะครับเลื่อนการชาปนกิจศพคุณแตงโมไปก่อน
ค่ะ เพื่อให้มีการผ่าชนะสูตรในครั้งที่สองนะครับ ค่ะ
พี่ต่อยดายศก็เข้าไปในงานวันนี้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าผมเคยคุยกับพี่ต่อยดายศ
พี่ต่อยดายศบอกว่าความจริงแล้วไม่ได้อยากจะให้สัมภาษณ์หรือว่าเป็นของเป็นข่าวอะไรนักหรอก
แต่ถ้าโทรมาคุยด้วยเนี่ยถามเรื่องขดงคดีเนี่ยพี่ต่อยดายศบอก
ผมพร้อมให้ข้อมูลผมยินดีตลอดนั่นแหละ
เพียงแต่ไม่ได้อยากออกมาลูกแบบเป็นคงเป็นข่าวอะไรตลอดเวลา
แค่ขอยืนยันผ่านกับ ไทยรัฐนิวโชว์นะฝากผมบอกพี่ต่อยดายศฝากผมบอกทุกคนว่า
ขอให้เชื่อเถอะว่าคนเป็นแม่เนี่ยยังไงก็รักลูก
คนเป็นพี่ชายยังไงก็รักน้องสาว ค่ะ
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขากำลังจะเขากำลังพยายามสู้อย่างเต็มที่
เพื่อคดีของน้องสาวคือคุณแตงโมให้เกิดความยุติธรรมให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้เจอคุณแม่ด้วยนะคะทีมข่าวเรา
ได้เจอคุณแม่พนิดาค่ะก็พูดคุยกับคุณแม่แหละว่า
วันนี้เนี่ยงานไว้อาลัยวันสุดท้ายแล้ว
คุณแม่อยากจะบอกอะไรยังไงบ้างแม่ก็บอกว่า
อยากให้ทุกอย่างมันออกมาสมบูรณ์แบบ
แล้วก็สวยงามที่สุดส่วนเรื่องคดีแม่ขอไม่พูด
แต่ว่าแม่ยืนยันจะเดินหน้าต่อแตงโมต้องไม่ตายฟรี
แม่พูดคำนี้นะคะ แล้วคุณแม่ก็ขึ้นไปอ่านประวัติคุณแตงโมค่ะ
คุณแม่อธิบายชื่อของคุณแตงโมคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ชื่อของคุณแตงโมคือพัทรธิดาถูกไหมคะ

คุณแตงโมก็เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเป็นแตงโมนิดา
ซึ่งคุณแม่ก็อธิบายว่าชื่อนิดาเนี่ยก็มาจากส่วนหนึ่งของชื่อแม่

คุณแม่บอกว่าแตงโมเปลี่ยนเป็นชื่อนิดาเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณแม่
แล้วแม่พอเล่าถึงประวัติการศึกษาคุณตังโมแม่ก็น้ำตาไหลอะค่ะ
เพราะคุณแตงโมเพิ่งจะรับปริญญาไปเมื่อไม่กี่เดือนจำได้ใช่ไหมคะ

ก็ยังมีรูปรับปริญญากันอยู่เลย

แม่ให้ลูกพี่ลูกน้องของคุณแตงโมก็คือคุณน้ำตาลเป็นคนอ่านแทนนะคะ

คุณโตโน่ก็อย่างที่หลายคนทราบข่าวกันนั่นแหละว่า
ในอดีตเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งก็เคยมีช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยคบหากัน ครับ

วันนี้เดินทางมาร่วมงานด้วย
พอเข้ามาถึงก็เนี่ยค่ะ คุณโมอามีนาก็พาเข้าไปที่ห้องจัดงานเลยนะคะ
ช่วงที่ค้นหาร่างคุณแตงโมคุณโตโน่ก็ไปช่วยหาอยู่
ใช่ค่ะก็ไปตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ยังแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้เฉยว่าเขาเนี่ยไปร่วมค้นหาด้วย
ส่วนแฟนคลับค่ะแฟนคลับก็มาร่วมงานกันเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ก็จะมีบางคนที่สแกนไม่ทันบ้างก็จะมาหน้างาน

บรรดาแฟนคลับคุณแตงโมนิดาเนี่ยก็มาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็การจัดระเบียบอย่างเข้มงวด
อย่างที่บอกว่าคนที่ลงทะเบียนไม่ทันในช่วงสองวันแรกเขาก็พยายามลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วล่ะ
จนกระทั่งวันนี้เขาสามารถมาได้
หนึ่งในนั้นคือคุณอธิชาเดชเทวพรนะคะอายุหกสิบสองปี
มาจากบ้านย่านปากคลองตลาดนะคะ ครับ
มาพร้อมกับภาพวาดของคุณแตงโม

เธอเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยค่ะ

คุณเจมส์คงชะลัดลิ้มตระกูลวัยสามสิบเอ็ดปี
ลูกชายตั้งใจวาดภาพนี้เพื่อไว้อะไรให้กับคุณแตงโม
วาดอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันได้อะค่ะ
ชอบที่ว่าเขา รักพระเจ้าอะค่ะแล้วก็ มีความตั้งใจที่แบบว่าคือ คือตอนนี้น้องโมคลิปหลายๆเรื่องที่เขา ทางทางโบสถ์หลายๆโบสถ์ก็ไปประมวลว่าเขา ได้ประกาศเรื่องราว
ข่าวประเสริฐอะไรไปให้กับนะคะกับหลายคนในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

บางคนที่ไม่ทันจริงและอาจจะไม่สะดวกมาที่คริสตจักร

ทุกคนก็คือพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อไปร่วมพิธีไว้อะไร
หรือว่าจะเข้าไปดูที่ทางออนไลน์ก็เหมือนกัน